คำแรกมาดูเหตุการณ์โรงงานพลุระเบิดกันหน่อยคุณผู้ชมครับ
อยู่ที่ปฐุมธานีครับที่อำเภอสามโคก
หลังจากผู้ระเบิดแล้วแล้วก็ส่งผลให้บ้านบริเวณใกล้เคียง
ถูกไฟไหม้ไปด้วยวอดไปห้าหลังด้วยกันนะครับ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอยู่บ้านเลขที่ หกสิบสอง ภายในซอย สิบสอง หมู่ สาม ตำบลบ้านงิ้ว อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานีครับ
หลังเสียงระเบิดได้เกิดเพลิงลุกไหม้บ้านที่เกิดเหตุทันที
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงก็เข้าไปช่วยกันดับไฟแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเข้าไปช่วยเหลือ
โดยเจ้าหน้าที่ดับเพลิงพร้อมรถน้ำในพื้นที่ใกล้เคียงประมาณสิบคันนะครับ
เดินทางเข้าไปช่วยดับไฟซึ่งใช้เวลาการดับเพลิงประมาณสิบนาทีเพลิงจึงสงบ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่นั้นยังคงต้องใช้น้ำฉีดต่อเนื่องเพื่อไม่ให้มีการประทุกลับขึ้นมาได้อีก
เนื่องจากว่ายังคงมีผู้อีกจำนวนมากและเกรงว่าจะระเบิดซ้ำขึ้นอีกนะครับ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าบ้านต้นเหตุนั้นเป็นบ้านไม้ยกสูงได้รับความเสียหายทั้งหลัง
ส่วนบ้านใกล้เคียงก็ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกันจากแรงระเบิดรวมทั้งหมดในห้าหลัง
ส่วนใหญ่กระจกแล้วก็กระเบื้องแตกครับแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งคนคือนางสมนึกชวนเชยอายุห้าสิบปี
เป็นแม่ค้าร้านอาหารตามสั่งนะครับที่อยู่ในระแวกใกล้เคียงก็มีแผลที่บริเวณข้อมือขวา
นางสมนึกก็เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็กำลังทำอาหารให้กับลูกค้าอยู่หนึ่งคน
จากนั้นก็เกิดเป็นประกายไฟจากบ้านที่เกิดเหตุครับ พร้อมๆกับเสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหว
แล้วก็มีเพลิงลุกไหม้ตามมาทันทีเธอเองรวมทั้งลูกค้าเองก็ต่างตกใจแล้วครับ
วิ่งหนีเอาตัวรอดแต่ว่าก็บาดเจ็บที่ข้อมือขวาอย่างที่ได้บอกไป
หาสาเหตุที่เกิดพลุระเบิดอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ
ส่วนบ้านที่เป็นที่เกิดเหตุนั้นก็ไม่มีใครอยู่
ซึ่งจึงมีการเรียกเจ้าของบ้านมาสอบสวนว่ามีการขออนุญาต
พลุไปเก็บเอาไว้จำนวนมากแค่นี้หรือไม่
หรือเป็นการลักลอบผลิตผู้โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตครับ